หลายสำนักชี้ไปในแนวทางเดียวกันว่าสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานครรอบนี้อาจมีแค่สองพรรคชิงดำกัน
ขณะที่รวมไทยสร้างชาติจะเป็นตัวเบียดแทรก
สี่ปีที่แล้วกรุงเทพมหานครมีสอสอได้สามสิบคน
แบ่งเป็นพลังประชารัฐ สิบสอง คน เพื่อไทย เก้า คน
และอนาคตใหม่หรือก้าวไกลเก้าคน
แต่การเลือกตั้งรอบนี้พักพลังประชารัฐจะไม่เหมือนเดิม
เพราะน้ำแยกสายไผ่แยกกออดีตสสสิบสองคน
ส่วนใหญ่ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทย
ส่วนหนึ่งก็ย้ายไปรวมไทยสร้างชาติ
แม้จะพยายามเข็นผู้สมัครหน้าใหม่ลงชิงชัย
แต่โอกาสของพักพลังประชารัฐ
ดูจะเหนื่อยมากกว่าพักของลุงตู่ในสนามเมืองหลวง

หวังจุดกระแสลุงตู่ให้ติดเหมือนสี่ปีก่อน
ยังคงพยายามย้ำเรื่องชาติและสถาบัน

ณเวลานี้กระแสยังจุดไม่ขึ้น

คราวที่แล้วสนามกรทมถึงกับศูนย์พัน

แม้จะมีดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
และมาดามเดียวัฒนยาบุญนาคมาเสริมทัพ
แต่โพลของหลายสำนักยังออกมาในทิศทางเดียวกัน
ว่ากระแสกรุงเทพมหานครยังนิ่งไม่กระเตื้อง

พลิกกลยุทธ์หวังปักทงลงสนามเมืองกรุงให้ได้
แต่ก็ต้องเผชิญกับขีปนาวุธลูกใหญ่
จากนายชูวิทย์กระมวลวิสิตที่เดินหน้าถล่มรายวัน

สนามเมืองกรุงค่อนข้างน่าห่วง

และอายุต่ำกว่าสี่สิบปีลงมา

และมอบความไว้วางใจให้กับก้าวไกล
หากยังสามารถรักษากลุ่มแฟนคลับเดิม
เหมือนเมื่อสี่ปีก่อนที่กระแสธนทรฟีเวอร์ไว้ได้
เก้าอี้สอสอของก้าวไกลที่เคยได้เก้าที่นั่ง
ก็มีโอกาสลุ้นกลับเข้าสภาได้ไม่ยาก
ส่วนพรรคเพื่อไทยกระแสยังแรงต่อเนื่อง
มาตั้งแต่การเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
แม้นายชัชชาติสิทธิพันธ์จะเป็นผู้สมัครอิสระ

ในสนามกรุงเทพมหานคร
สามารถชนะเลือกตั้งได้ด้วยคะแนนหนึ่งล้านสามแสนคะแนน
ขณะผู้สมัครสอกรของพักเพื่อไทย

รวมเสียงโหวตได้ถึง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน คะแนน
ส่วนพักเก้าไกลได้สกสิบสี่ที่นั่ง
รวมเสียงโหวต สี่แสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ คะแนน
ล่าสุดผลสำรวจของนิดาโพในสนามกรุงเทพมหานคร

ตามด้วยก้าวไกลและรวมไทยสร้างชาติ

ว่าหากมีการเลือกตั้งณเวลานี้
สนามกรุงเทพมหานคร สามสิบสาม ที่นั่ง
จะเป็นศึกชิงดำระหว่างพักเพื่อไทยกับก้าวไกล
โดยมีรวมไทยสร้างชาติเป็นตัวสอดแทรก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน